ซ้ายขวา เลยอะ มาอยู่นี่ มึงมาอยู่ข้างนี้
และนี่คืออุปกรณ์เก็บขยะครับ
นี่คือที่โกยผงนะฮะ
นี่คือที่ โก เฮ้ย ที่โกยผง ระเบิด
ทำไมต้องมองผม รู้นะคิดอะไรอยู่

เอาไปใช้โกยผงค่ะนเบิร์ต
มีเยอะขนาดนั้นติดคุกหัวโต
ไม่ใช่ผมพูดถึงผม

ที่โกยผงนะด้ามสั้นฮะ
ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิด
ผมบอกเลยว่าถ้าข้อนี้คุณเชื่อผม

สามสิบหกคูณสี่สิบห้า ปกติ สี่สิบเก้า บาท เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย รู้ ราคาเอาจริงดิเอา จริงดิ
นี่แทน๔ถุงอย่างนี้เหรอ
ดูสิว่าของเราเนี่ยถูกที่สุด อันนี้คือถังขยะนะฮะ นี่พลาส
จริงๆจะมาบอกว่าอันนี้ ถูกสุด อันนี้ถูกสุด โกหกเราดิ นะ

ของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา
ถูกที่สุดค่ะ
นี่

ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะไปช่วยระเบิดโกย ผงข้างในเลยครับผมขอบคุณครับ

ไม่รู้ราคาเหมือนกันรู้แต่ข้อมูล

โถอะไรยังโตไม่พ้นถังเลยอะ
พี่ธงแหมดูแล้วตั้งใจแล้วมีสมาธิมาก

หาย เดี๋ยวมันเดินหนีไว้ มันมีขามันมาฝากไว้ ทำไมอะ

นะถ้าพี่สับสน ผมว่านะเที่ยวนี้ต้องตามผมแล้วแหละ แต่ที่ที่ถูกคือผมอยากจะตอบอันนี้ ค่ะ พี่
คิดว่าถุงขยะ คิดว่าถูกสุด นี่เป็นคำตอบไหม ใจหรือเปล่า ว้า มันเป็นถุงขยะ ครับ

ไง เอาเป็นว่าท่านี้มันถูกกว่า
กูถอดวิก อันไหน อันนี้ แต่ถ้าอันนี้ถูก เออ

ไม่เคยมีใครเห็นพี่แบบไม่มีผ้าเลยนะพี่พี่
ชงเหมือนกัน พี่อุ๊ดเอา

จะบอกว่าก่อนที่ผมจะเปิดร้านเนี่ย หลายๆสาขานะ ค่ะ

มันเป็นของที่ต้องใช้ในร้านอยู่แล้วร้านชาบูอุดเป็นต่อมันต้องให้เขาทุกร้าน
ที่เลยในรวมอยู่ในแฟรนไชส์ ผมตอบถุงขยะ อนุญาตให้พี่ตอบ
เป็นคำตอบแล้วนะ บอกคุณผู้ชมทางบ้าน
ทางบ้าน ตอกลาเต้เอาล่ะเป็นคำตอบแล้วนะคะพี่อู๊ด

และ เป๊กจะเฉลยอันที่พี่เลือกค่ะถุงขยะสามสิบหกคูณสี่สิบห้านิ้ว แพ็ค สี่ใบ ราคาอยู่ที่ กูผิดแล้ว อันนี้ สี่สิบ เก้า
สี่สิบ ต้อง ยี่สิบเก้า

ถ้าเกิดไม่ใช่ไอ้สองอันนี้ยี่สิบนะ

ณตอนนี้ถุงขยะของพี่ถูกกว่าที่ตักผง

ว่าถังขยะจะถูกกว่าหรือแพงกว่า
ถ้าถูกกว่าบายนะคะพี่อู๊ดพี่ทง
กลับไปถอดหัวถอดวิกกันที่บ้านได้เลยนะคะ

ต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาทพี่ถึงได้อยู่ต่อ
และราคาถังขยะพลาสติกแบบจีบอยู่ที่ เดี๋ยวก็เอาถังครอบหัวเลยนะพี่นะ
ที่ ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนรา
คาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อน
ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก

เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ